ที่พระเอกหน้าหล่อไบรท์นรพัฒน์กันบ้างดีกว่า

เอฟซีอึ้งแฟนคลับทึ่ง
ไบรท์นอมอบของขวัญให้แม่และพ่อเป็นภูเขา
คือก่อนหน้านี้ค่ะเคยซื้อทองรูปภัณฑ์ให้คุณแม่เป็นของขวัญใช่ไหม

ไบร์ทขอเปย์คุณแม่แบบม้วนเดียวอยู่เลยละกัน
ทองคำเส้นหนึ่งเหรอไม่ใช่จ้ะ
ให้ไปเลยแม่จุกหนึ่งกิโลกรัม
ทองคำหนึ่งกิโลกรัมคุณผู้ชมค่ะ
ตีเป็นบาทประมาณสิบห้าสิบหกบาท
แล้วแหมใบเอ้ยลูกซื้อในช่วงที่ราคาทองมันขึ้น
แบบพุ่งเลยก็โดนไปสองล้านกว่าบาท
รักแม่ให้ได้ค่ะบอกว่าแม่เนี่ยอยากได้
ตอนนี้เรายังมีแรงหาตังค์ก็รีบจัดให้แม่ก่อนเลย
แล้วไม่ใช่แค่คุณแม่ที่ได้ของขวัญชิ้นใหญ่นะคุณ
เดี๋ยวคุณพ่อจะน้อยใจคุณพ่อไบร์ทก็ไม่น้อยหน้าค่ะ
นี่ยืนโพสต์ยิ้มหวานท่ามกลางธรรมชาติ
ก็เลยซื้อไปเลยที่ดินให้เท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่ประเมินค่าไม่ได้เห็นบอกเลยว่าซื้อที่ให้
เรียกได้ว่าภูเขาหนึ่งลูก ซื้อภูเขาให้พ่อหนึ่งลูกคุณผู้ชม ซื้อภูเขาให้พ่อ

ไร่โอ้โหไบร์ทบอกว่าตั้งใจให้คุณพ่อเนี่ยได้ทำสวนทำไร่อย่างที่ชอบ
แล้วก็ตัวเองนี่นะหลังจากที่ปล่อยวางว่างเว้น

หันไปใช้ชีวิตแบบวิถีหนุ่มเกษตรกร

หล่อแล้วรวยขนาดนี้ไม่ควรมีคนเดียว
คือความต้องการของเราคือซื้อทอง เก้าสิบเก้า
ชอบไงชอบเห็นเวลาเขาดีใจเหมือนเด็ก

วันนั้นหนึ่งกิโลอาการคุณแม่เป็นยังไง ยิ้มไม่หุบอะครับ

ตัวเราก็เอาไงต่อดีว่าชีวิต
คุณพ่อไม่อินพอคุณพ่อเป็นแบบเป็นสวน
ซื้อซื้อที่ให้ประมาณสี่สิบกว่าๆครับ ต่างจังหวัดครับเป็นเป็นบนเขาไปที่เขา
ค่ะ เฮ้ย จริงเหรอ?
มันไม่ได้ลูกใหญ่มากแต่ว่าเป็นเขาทั้งลูกเอาเป็นว่าที่
เราดังเปี้ยงขึ้นมารอบหลังปีที่ผ่านมาเราคือให้พ่อให้แม่หมดแล้วต่อไปตาเราแล้ว

คุณผู้ชมเขาบอกว่าช่วงชีวิตคนเรามันรอจังหวะการแจ้งเกิดแบบนี้แหละ
พอเกิดปุ๊บรีบโกยแล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่กระตันอยู่สุดนะคะ
ส่วนสองพระเอกลูกหม้อค่ายเดียวกันฟิล์มกับแจมบ้านนี้อุ้ยตายแล้วเขามีดราม่ากับงานแฟนมิตติ้ง
เอฟซีบ่นกันระนาวเลยบัตรแพงเกินนะคะ
คือตัวงานที่ไปดูเนี่ยเป็นทีเซอร์ซีรีส์คู่เรื่องใหม่นั่นเอง
แต่ว่าราคาบัตรเนี่ยก็มีหลายคนแอบเมาส์มาเหมือนกันว่าแพงไปเปล่ามันหลายพัน
กระแสติดเทรนด์จนทางค่ายสั่งพับโปรเจกต์นี้ไปเลยค่ะ
ส่วนด้านสองหนุ่มแม้ว่าจะเป็นเรื่องของค่ายแล้วก็ผู้ใหญ่นะ
แต่หลังจากทราบเรื่องน้องเองทั้งคู่ไม่สบายใจเหมือนกันกับสิ่งที่เกิดขึ้น
เพราะว่าเป็นห่วงแฟนคลับแล้วก็อยากเจอแฟนคลับทุกคนด้วย
น้องน่ารักมากนะคะเอาไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
คือด้วยความเข้าใจผิดในทุกอย่างก็มันเป็นความผิดพลาดครับ
ก็ถือว่าเป็นบทเรียนของของพวกของทั้งพวกเราที่ต้องเก็บไปเรียนรู้ในครั้งต่อๆไปก็
ก็ต้องคิดให้เยอะคิดให้รอบครอบกว่านี้
ก็เสียใจเหมือนกันที่ผมก็ไม่คิดว่ามันจะออกมาเป็นแบบนั้นผมก็รู้ข่าว
พร้อมกับทุกๆคนแบบที่ฟิล์มบอกเหมือนกันครับสุดท้ายแล้วก็ ก็เห็นใจทั้งทั้งทั้งทุกๆฝ่ายจริง แต่ใดๆก็แล้วแต่นะเคลียร์กันไปจบไปแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าแฟน
มิตครั้งใหม่ว่ากันเนาะ อะเรื่องดราม่าจบไปคุณผู้ชมค่ะมาดูเรื่อง